คุณผู้ชมจริงต้องฟังทั้งสองมุมนะ
แต่ว่าวันนี้เราเอาในมุมแม่กับลูก
ที่เขาบอกเขาเจอเหตุการณ์มาเล่าให้ฟังก่อน
แม่พาลูกชายแปดขวบไปรักษาหอบหืดที่โรงพยาบาล
ตอนที่หมอกำลังอธิบายเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ย
คือแม่บอกว่าหมอพูดว่าถ้าไม่พอใจรักษาที่นี่

แล้วเห็นไหมที่ลูกกำลังเอาทิชชู่เช็ดน้ำตา
ตอนออกมานอกห้องหมอยังมีการชี้หน้า
ชี้หน้าแล้วก็บอกว่าถ้าแน่จริงก็มาพูดข้างในห้องนี่
ทีนี้แม่เลยเอาคลิปนี้ค่ะ
มาโพสต์ลงเฟซบุ๊กแล้วก็อธิบายคลิป
ตอนที่ลูกชายร้องไห้แล้วก็ถามหาจัญญบันของแพทย์
เขียนข้อความบอกว่าพี่ต้นพี่ต้นก็หมายถึงลูกชายนะ
พี่ต้นตกใจเห็นคุณหมอแสดงกิริยาใส่แม่
ถ้าได้พบและอธิบายให้กับท่านผู้ตรวจราชการโรงพยาบาลฟังก็คงจะดี
คุณหมอเด็กที่ลูกชายเคยตรวจคือใจดีสุภาพพูดเพราะ
ไม่ใช่นั่งชี้หน้าต่อว่าแม่เด็กผู้หญิงกับเด็กสองคนนั่งร้องไห้ข้างแม่
คุณทำได้ยังไงใจคุณทำด้วยอะไร
หรือว่าเนี่ยนะคือพฤติกรรมของนายแพทย์กุมารแพทย์หรือว่าจัญญาบันคุณหมอ
คือแบบนี้เหรอแฮชแท็กรักษากายแล้วต่อไปคือยังไง
คือต้องไปหาจิตแพทย์ทั้งแม่และลูกมันเลวร้ายกับจิตใจเรามากเกินไป
เกินกว่าที่ใจเราจะรับไหวคนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
นี่นักข่าวถามไปที่คุณแม่ที่โพสต์
พอนักข่าวเราเห็นโพสต์นี้ถามเลยครับ
เขาเล่าให้ฟังนะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
คุณแม่เนี่ยพาลูกวัยแปดขวบไปตรวจอาการห่อผืด
แล้วก็ภูมิแพ้ที่โรงพยาบาลที่บุรีรำก็ตามหมอนัดเลยนะ
แต่ช่วงที่มีการอธิบายอาการของลูกเนี่ย
หมอหันมาต่อว่าเธอด้วยน้ำเสียงเหมือนจะไม่พอใจ

แล้วก็พูดกับแม่ว่าถ้าไม่พอใจก็ไปรักษาที่อื่นได้นะ
แม่ก็สงสัยแค่จะอธิบายอาการลูกให้ฟังเนี่ย
ทำไมหมอต้องมาต่อว่าแม่ขนาดนี้

เพราะตอนนั้นก็ยังตกใจกับสิ่งที่หมอบอก
แต่หมอยังมีการชี้หน้าผ่านห้องตรวจออกมา
บอกว่าถ้าเก่งจริงก็เข้ามาพูดข้างใน
ย้ำอีกทีคุณผู้ชมนี่คือความจากฝั่งคุณแม่
แล้วตอนนั้นลูกชายแม่ตกใจนั่งร้องไห้พอกลับมาบ้าน
ลูกเนี่ยโทรไปเล่าให้พ่อฟังซึ่งพ่อรับราชการอยู่ต่างจังหวัด
คุณแม่ยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์นี้ไม่สบายใจเลยจริง
โดยเฉพาะลูกชายลูกชายแม่ยังเด็กอยู่เลย
ทำไมต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วกระทบกับจิตใจของลูก
อยากให้ทางโรงพยาบาลปรับปรุงการใช้คำพูดกับคนไข้
เพราะเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่แค่คุณแม่และไม่ใช่แค่ลูก
อาจจะมีเคสอื่นที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้
ย้ำอีกทีย้ำครั้งที่สองครั้งที่สามเลยคุณผู้ชม
นี่คือฝั่งคุณแม่อย่างเดียวนะ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวต้องรอทางโรงพยาบาลชี้แจงด้วยนะครับ